เป็นอินโทรของเพลงที่มีมูลค่าสองแสนบาท
บอกไม่ใช่อีสานนะเพลงนี้เป็นเพลงใต้
ตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวนะครับในนั้นยังมีข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องเพลงเก่งฟังอินโทรหนึ่งท่อนและเปลี่ยนเพลง
จะสู้หรือจะหยุดครับ